สวัสดีครับจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้
ยังคงมาพร้อมกับสายหมอกบาง

ถึงแม้ว่าจะเบาบางลง
จากก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะนะครับ

แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าฝนที่ตกลงมาจะไปทำปฏิกิริยากับฝุ่นละอองต่างๆที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า
อาจจะทำให้ฝนนั้นมีลักษณะเป็นกรดได้นะครับ
ใครที่ไปตากฝนอาจจะต้องรีบล้างเนื้อล้างตัวกันหน่อยนะครับไม่งั้นอาจจะคันได้นะครับ
คุณผู้ชมครับกลุ่มฝนเหล่านี้กลุ่มหมอกเหล่านี้มาจากไหนดูกราฟิกนี้นะครับ
กลุ่มฝนเหล่านี้เกิดจากการที่ตอนนี้มีกระแสลมมาชนกันในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทย
จึงทำให้ลักษณะของกระแสลมที่มาชนกันเนี่ยนะครับ
เป็นลักษณะของลมที่นิ่งนะครับเพราะว่ามีการชนกันอยู่

เป็นทิศทางที่มาจากบริเวณทางตอนล่าง
ก็คือจากทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับหอบความชื้น
มาจากบริเวณอ่าวไทยนะครับเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ตอนกลางประเทศไทย
อีกหนึ่งทิศทางก็คือมาจากบริเวณทิศตะวันออกเฉียงเหนือ

ลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้บริเวณตอนกลางในระยะนี้
มีอากาศร้อนอบอ้าวมีลักษณะของหมอกแบบนี้เกิดขึ้นอยู่
แต่คุณผู้ชมครับในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
บริเวณความกดอากาศสูงปัจจัยตัวสำคัญที่ทำให้เกิดความหนาวเย็นครับ
ที่หลายคนรอคอยจะมาดับร้อน
ก็จะทำให้หลังจากนี้เป็นต้นไป
หลังจากต้นสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปอุณหภูมิก็จะเย็นลงครับ
แต่ก่อนที่จะเจอกับความหนาวเย็น
สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของฝน
เพราะว่าก่อนที่ลมหนาวจะมา
ก่อนก็คือเรื่องของฝนฟ้าขนองนะครับจะไล่มาตั้งแต่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนมาภาคอีสานตอนล่างมาภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างแล้วก็ลงใต้นะครับก่อนที่จะไปตกกระจายตัวอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
ดังนั้น สามสิบเอ็ด ถึงวันที่สี่ ชาวใต้ต้องระวังเรื่องของคลื่นลมแรง
ส่วนบริเวณทางตอนบนอุณหภูมิก็จะเย็นลง
อยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด องศาจากอุณหภูมิณขณะนี้
สังเกตว่าช่วงนี้อากาศมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ